คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์ตรงนี้หน่อยนะเรื่องของน้องวีนนะครับ
เด็กนักเรียนชั้นมหกที่พัทธลุงนะครับ
ผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับเพิ่งเป็น ข่าววันสองวันนี่แหละ ค่ะ อ่า
น้องสอบติดแพทย์ แต่ฐานะทางบ้านยากจน ค่ะ ไม่มีเงินไปเรียน
เขาก็เลยโพสต์ขอความช่วยเหลือกันค่ะนี่ฮะ
เด็กนักเรียนชายชั้นม หก อยู่ที่พัทลุงนะครับสอบติดคณะแพทยศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ
แต่ครอบครัวฐานะยากจนก็เลยเปิดรับบริจาค มีผู้ใจบุญโอนเงินมาช่วยน้องเยอะแยะไปหมด
กลัวว่าเรียนจบมหกเดี๋ยวจะไม่ได้เรียนต่อแพทย์นะครับ
แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับคุณแม่ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้บอกขอประกาศปิดรับบริจาคแล้ว ได้เงินเยอะแล้วนะครับ
แล้วก็โพสต์ขอบคุณว่าจะตั้งใจเรียน จะนำทุนการศึกษาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด
นะครับ นี่ผมน้องวีนขอขอบคุณทุกท่านนี่นะครับ แต่ล่าสุดวันนี้มันกลายเป็นประเด็นนะฮะ
เพจดังอย่างโซเชียลฮันเตอร์
โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความนี้เอาไว้

รอน้องออกมาชี้แจงนะคะ
พร้อมกับนำภาพที่น้องโพสต์ขณะเซลฟี่ตัวเอง

ซีรีส์ล่าสุดหรือเปล่านะ หมื่นห้าพัน

นี่นะคือมันเคยมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น

แล้วปรากฏว่าเอ๊ะทำไมใช้ข้าวของราคาแพง อืม
โอ้โหทีนี้ก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเลยนะครับ

โอ้มันจะอะไรอีกมันจะอย่างนี้อีกแล้วไหมเนี่ย

ท่านผู้ชมครับล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
คือเราก็เลยตรวจสอบให้นะครับว่า
ตกลงแล้วน้องเขายากจนจริงหรือเปล่า

ได้คุยกับญาติผู้ใหญ่ของน้องวีนนะฮะ

อีกท่านหนึ่งเป็นอดีตผอโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม
ก็คือคุณสมคิตทองสงฆ์นะครับ
คือทั้งคู่เนี่ยยืนยันว่าน้องเขายากจนจริงนะฮะ

คือทางญาติญาติเนี่ยเขาแจ้งมาบอกช่วยมาช่วยเหลือหน่อยเถอะ

ที่บ้านของน้องวีนมีรายได้นะฮะ
จากการกรีดยางรับจ้างกรีดยางเนี่ย

บางวันเงินจะซื้อข้าวสารให้ลูกกินเนี่ยยังไม่มีเลย
จะซื้อข้าวสารมาหุงข้าวให้ลูกกินยังไม่มีเลยนี่
เขายืนยันกันนะครับมีลูกสองคนบ้านนี้
พอมาดูก็เออจริงแล้วเด็กสอบติดแพทย์

เพื่อระดมทุนให้เด็กได้เรียนนะฮะ

ให้ตอนนี้ให้จบมหกด้วย ใช่คือจริงๆหมอเนี่ยมันเรียนหลายปีนะคะมันไม่ได้จบแค่สี่ปีเหมือนคณะอื่นๆมันมีแบบหกปีใช่ไหมไหนจะต่อเฉพาะทางอะไรต่างๆอีกมันค่อนข้างเยอะ

ทีนี้พอบ้านนี้เนี่ย
ลูกชายสอบติดแพทย์เขาก็เครียดกันกอดคอกันร้องไห้

เอาแค่จบมหกนี้จะมีเงินส่งต่อจนจบหรือเปล่า
ไหนจะต่อแพทย์อีกจะมีเวลาจะมีเงินหรือเปล่า
ส่วนที่ถูกตั้งข้อสังเกตหรือว่าโจมตีในตอนนี้ว่าจนจริงหรือเปล่า
คุณพิเชษยืนยันนะครับว่าครอบครัวนี้จนจริง
น้องวีนเองไม่เคยมีโอกาสได้เรียนพิเศษไปกับติวเตอร์อะไรเลยคือศึกษาหาความรู้เอง
เนื่องจากการเรียนมันต้องมีอุปกรณ์ที่ทันสมัย

แม่ก็เลยต้องไปยืมเงินเข้ามาเพื่อซื้อให้ลูก

แล้วลูกก็สอบติดแพทย์ได้
แต่มันก็ต้องมีเงินเรียนต่อไง
แค่นี้เนี่ยมันไม่พอส่งลูกเรียนจนจบแพทย์หรอก แม่ต้องไม่มีตังค์เราต้องไปยืมยืมตังค์แม่ก็สั่งซื้อตำราเรียนหนังสือประกอบการงานในในใน ที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์ นะครับ ต้องยืมในบางที่ ต้องต้องป้อนเป็นหมวดหมวดเออแต่ว่าได้กี่อย่างวันนี้มีราคาเรื่องเออได้กำไรกี่อย่างมากคือต้องป้อนสามร้อยสี่ร้อยก็อาจจะไม่เข้าใจว่าลึกตื้นหน้าบางก้องก้องความเป็น
แล้วก็คือไม่ไม่เข้าใจว่าครอบครัวที่วันที่ว่า
มันไม่มีจะกินนะมันเจ็บปวดขนาดไหน
แล้วครอบครัวนี้ยากจนจริงหรือเปล่า ผม
ว่าการที่เราไปดูว่าเขามีโทรศัพท์อะไร
เขามีโน้ตบุ๊กไหม
ไม่ใช่ตัวที่บอกว่าเขามีตังค์
ถ้าถามว่าเออแล้วแล้วทำไมเด็กจังหวัด ที่ที่เก่งๆทำไม

หรือไปแข่งสอบแข่งแล้วไม่แพ้เขา เขา
เพราะว่าเนี่ยเขาเขาดิ้นรนเขาต่อสู้

แม่ได้รู้ปัญหาของลูกก็เลยยอมเป็นหนี้เป็นสินอาจจะเป็นแสนหรือ
เราก็ไปตรวจสอบความจริงมาให้นะฮะส่วนยอดเงินบริจาคเนี่ยที่เขาปิดกันไปเนี่ยคือได้แปดแสนกว่าบาท ยืนยันว่าจะมีคณะกรรมการขึ้นมาดูแลการใช้เงินของเด็กจนเรียนจบ ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของผู้ที่บริจาคให้ ค่ะ ค่ะ